มีคนเนี่ยใช้ปืนยิงกันเสียชีวิต
คือมีปากเสียงกันทางฝั่งของผู้ยิงเนี่ย
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยกล่าวหาว่าเขาไปขโมยเครื่องน็อกปลานะครับ

นี่เป็นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้

มีคนบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้นะครับ
เที่ยงเมื่อวานนี้แถวหลังเขาไม้แดงนะครับ

สุดท้ายยิงกันเสียชีวิตนะฮะ อืม

ชื่อนายชัยยันพ้นภัยพานอายุสี่สิบปีนะครับ

คือกระสุนเนี่ยเข้าศีรษะนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายพยายามช่วยเหลือกัน
แต่ไม่ทันนะครับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ในที่เกิดเหตุมีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกนะครับ
ที่ถูกเอาไปซุกอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของนายชายันผู้ตายเองนะฮะ
ส่วนนี้คือกระสุนนะครับนี่คือปืนนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุตรวจสอบแล้วนะครับชื่อนายนาราธิบคุณวัน
ช่วงชุนละมุนเนี่ยขับรถกระบะอีซูซูสีขาวหลบหนีไป
คนนี้นะครับ นายนาราธิปนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อนายถนอมคุณวันนะครับ
บอกว่าอย่างนี้นะนายถนอมเนี่ยอายุห้าสิบสี่ปีอันนี้เขาอ้างนะ
เขาบอกเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้
เขากับครอบครัวหนึ่งในนั้นคือนายนาราธิบมือยิงเนี่ย
เข้าไปเก็บผักที่บริเวณตีนเขาไม้แดง
ระหว่างทางมันต้องผ่านบ้านของนายชัยยันผู้ตาย
แล้วครอบครัวของเขามีปากเสียงกับนายชัยยันอย่างรุนแรง
เนื่องจากนายชัยยันมากล่าวหาว่าครอบครัวเขา
ลักขโมยเครื่องน็อกปลาเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้เอาไป
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกัน ก็เป็นไปตามคลิป
ที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะนายถนอมบอกว่า
นายชายันเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านไปเอาปืนลูกซองมา
แล้วมายิงใส่พวกเขาก่อนสองนัดค่ะแต่ทุกคนเนี่ยหลบทัน
นายนาราธิบก็เลยไปหยิบปืนขนาดสิบเอ็ดมมที่รถกระบะเนี่ย
เอามายิงใส่ไปนะครับเป็นการยิงสวน
แล้วกระสุนเนี่ยมันเข้าศีรษะนายชัยยันพอดี นายชัยยันก็เลยล้มลงไปนะครับ
นอนแน่นิ่งจมกองเลือดบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่จะเสียชีวิตส่วนนายนาราธิบก็ขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ขับหลบหนีไปออกจากที่เกิดเหตุไปนะครับ
มันเอาไปวางไว้ที่กระท่อมที่ผมไปปลูกพริกปลูกอะไร อ๋อคือเขาบอกว่าเครื่องช็อตปลาหายก็เลยมากล่าวหาว่าว่าเป็นคนเอาไปครับผม ผมก็ ไม่รู้สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ผมก็ไม่ได้ขึ้นไป มันก็ด่า ด่าอยู่ อย่างนั้นแหละอ่า มันก็ยังด่าอยู่งั้นแหละ มันจะเอาเรื่องเอาปืนไล่ยิงอยู่งั้น แหละ อ๋อ หาหาว่าหาว่าเอาเอาที่ช็อปไอ้นี่ไป ครับยายก็เลยบอกมันแพงเท่าไหร่วะไอ้หอยเดี๋ยวกูจะซื้อไส้ จะซื้อให้มึงเองมึงบอกมามันก็ไม่ยอมนะ
คือในที่เกิดเหตุตรงบ้านของนายชายันผู้ตายเนี่ย
ไปเจอปืนหนึ่งกระบอกเป็นปืนลูกซองยาวเนี่ยเป็นของนายชายันเอง
แต่คำกล่าวอ้างของฝั่งของญาติผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่านายชายันเนี่ยจะไปยิงใส่เขาก่อน
ยิงไปแล้วสองนัดด้วยนะแต่ว่าเขาหลบกันทัน
สุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับครอบครัวของนายนาราธิปนะครับ
พานายนาราธิปไปมอบตัวกับตำรวจนะฮะพร้อมกับนี่คืออาวุธปืนของกลางนะครับ
ปืนสิบเอ็ดมมเขาก็สารภาพนะบอกว่าเป็นคนยิงจริง
คุณผู้ชมคะแต่ว่าทางฝั่งภรรยาของผู้เสียชีวิต
ให้ข้อมูลอีกแบบนึงเลยนะคะครับบอกว่ามันไม่ได้เป็นไป
ตามที่ฝ่ายของผู้ก่อเหตุอ้างว่าสามีเธอไปยิงใส่เขาก่อน
สามีเธอกำลังจะไปเก็บมะม่วงจะพกปืนไปทำไม
ไม่ได้ยิงใส่ก่อนแน่นอนภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ตลอด
เห็นเลยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถกันมามาถึง
จอดรถลงมาจากรถมาต่อว่าสามีเธอทะเลาะกันแล้วก็มีการยิงใส่เลย
นี่นะคะตามคลิปนี้ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเธออยู่ตรงนั้นด้วยคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
นะคะ คุยกับนางสาวเอื้องฟ้าพิมพ์ชาติอายุยี่สิบ
ก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตเธอบอกว่าขอย้อนนิดนึงว่า
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะจุดเริ่มต้นก็คือเดือนก่อน
เครื่องช็อตปลาของสามีหายตอนนั้นสงสัย
นายถนอมเจ้าของสวนที่อยู่ติดกันเพราะมีนายถนอมอยู่คนเดียว
ที่เข้าไปที่บ้านที่เก็บเครื่องช็อตปลาแต่ก็ไม่ได้ถาม
ถนอมนะนายถนอมเองก็เหมือนกับหลบหน้าหลบตาไม่ค่อยได้เจอกัน
จนถึงวันเกิดเหตุเธอกับสามีไปเก็บมะม่วง
บอกว่าจะไปเก็บมะม่วงเอาไปขายหาเงินมาซื้อนม
ให้ลูกกินกำลังเก็บมะม่วงอยู่ดีดี
รถกระบะขับเข้ามาในรถมากันห้าคนเนี่ยค่ะ
บอกว่าตรงเนี้ยที่เธอกับสามีกำลังจะเก็บมะม่วง เอามะม่วงไปขาย นี่
หาเงินมาซื้อนมให้ลูกกินครับนี่นะคะ
รถกระบะของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเธอบอกว่าเธอเห็นเลยว่านั่งกันมาในรถนะห้าคน
มีนางเหลือกล่ำอุไรเจ้าของสวน
นายถนอมสามีของนางเหลือนะคะ
นายนาราธิบเป็นลูกจ้างซึ่งก็คือคนก่อเหตุ รวมถึงภรรยาของนายนาราธิบ
และลูกชายของนายนาราธิปด้วยนี่ค่ะห้าคนนี้
นั่งรถกระบะมาด้วยกัน นี่นะคะครับส่วนทางผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าเขาอยู่กับภรรยาภรรยาเลยให้ข้อมูลได้หมดทุกอย่างเพราะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
บอกว่าพอรถกระบะของกลุ่มผู้ก่อเหตุมาถึงเนี่ยค่ะ
เขาก็เหมือนกับว่าจอดรถปุ๊บเดินไปหาสามีเธอปั๊บ
แล้วก็ไปด่าสามีเธอเลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ทีนี้ค่ะมีปากเสียงกันแล้วก็ลงไม้ลงมือกันด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเธอพยายามจะห้าม
เพราะสามีเธอถูกรุมทำร้ายแต่ว่านายนาราธิบ
ที่เป็นลูกจ้างอะค่ะ หยิบปืนออกมาจ่อหัวสามีเธอก่อน เธอก็พยายามห้ามเธอบอกว่าเก็บปืนไปเก็บปืนไปเธอพยายามจะบอกนายนราธิ
ผู้ก่อเหตุให้เก็บปืนแต่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่หยุด
มาทำร้ายสามีเธออย่างต่อเนื่องเธอพยายามจะห้าม
แล้วนะคะสุดท้ายนายนาราธิบเอาปืน
จ่อหัวสามีเธอแล้วยิงหนึ่งนัดสามีเธอ
ล้มลงไปนอนจมกองเลือด แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขับรถกระบะ
หนีกันออกไป เธอยืนยันว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
เธอยืนยันว่าเธออยู่ในที่เกิดเหตุและเธอเห็นเหตุการณ์
ตั้งแต่ต้นเธอบอกว่าขอยืนยันย้ำอีกทีว่าสามีเธอ
ไม่ได้เอาปืนลูกซองมายิงใส่กลุ่มผู้ก่อเหตุก่อนเพราะสามีเธอ
จะไปเก็บมะม่วงเอาไปขายจะพกปืนทำไมทางกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ไหนบอกว่าจะมาซ่อมรถไถ ถ้าจะมาซ่อมรถไถจริง
ทำไมต้องพกปืนมาด้วยตั้งใจจะมายิงสามีเธอหรือเปล่า
ตัวคนเดียวอะพี่มันลุมกันมาวิ่งไปถึงรอบบ้านรอบกระต๊อบ
ตรงนั้นไม่มีคนอยู่ ไปถึงขอบ จะจะจะ
จนจะถึงที่เกิดเหตุตรงที่โดนยิงนะ
หนอมกับพี่หอยต่อยกัน
พอต่อยกันเจ๊นางมาอยู่ด้านหลังพี่หอย

หนูอะอยู่ตรงนั้นหนูก็เลยต้องกระชากพี่
จะกระชากเจ๊นางออกมาจากพี่หอยใช่ไหม
พอกระชากออกมาหนูได้ยินเสียงปั้ง
หนูหันไปมองอะคือผัวเราอะ
เข้าตรงนี้พี่เลือดมันพุ่ง
เลือดมันพุ่งแล้วมันอะยืนอยู่
หัวมันก็ดิ่งลงพื้นเลย คาตาเลยพี่
ตอนนั้นน่ะคือเราไปเก็บมะม่วงเนอะ
เราไม่มีอุปกรณ์เลยเลยไม่ว่าจะอาวุธหรืออะไร
โทรศัพท์เรายังไม่เอาไปเลยเพราะเราไม่คิดว่าจะมีเรื่องอย่างนี้
เข้าไปเก็บมะม่วงเป็นคุณคุณจะพกลูกซองไปเก็บมะม่วงหรือไง
ไม่ใช่มันนี่บอกมาใส่หน้าดินแต่พกปืนสั้นมาทำไม
พวกคุณคือเหมือนวางแผนมาแล้วว่าคุณจะต้องมามีเรื่องอะ
ไม่งั้นเขาไม่เดินมาหาหนูไม่มาหาเรื่องใต้ต้นมะม่วงขนาดนั้นหรอก
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าเธอไม่รู้จะอยู่ต่อไปยังไงเลยอะค่ะ
เพราะว่าสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วทีนี้ก็ต้องเลี้ยงดูลูกนะคะ
ลูกเพิ่งอายุสี่เดือนครับพ่อสามีตอนนี้ก็อายุแปดสิบห้าแล้ว
ก็ไม่ค่อยได้ยินสายตาก็ไม่ค่อยดีแม่สามีก็ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สามแล้วค่ะเธอเลยบอกว่านี่ดูสิคะความลำบากของครอบครัวเธอแล้วหลังจากนี้ไปใครจะช่วยดูแล
พี่หอยคือเสาหลักของครอบครัวพี่แม่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสามเพิ่งตัดทิ้งไปเมื่อวันที่แปดกุมภาตอนนี้ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์เมื่อคืนก็นอนร้องไห้ทั้งคืน
พี่รู้สึกว่าคนในบ้านหนูเนี่ยจะต้องเจออะไรอีกอะลูกสาววัยสี่เดือน
ลูกอะ ก่อนที่มันจะไปเก็บมะม่วงอะ

ลูกแล้วบอกว่า เดี๋ยวพ่อจะไปเก็บมะม่วงนะลูกหาค่านมนมมันกำลังจะหมด เขาให้โลละห้าบาทมันก็อุตส่าห์ไปเก็บ สองกระสอบเพื่อที่จะเอาไปส่งเขา แล้วมันก็ยังบอกว่าโอ้โหไอหมูตัวโตขนาดนี้ใครจะอุ้มได้ดูมันพูดดิพี่ แล้วทุกวันนี้มันไม่มีใครแล้วอะ
ที่นี้ค่ะทางฝั่งของนางเหลือที่เป็นนายจ้างของผู้ก่อเหตุอ่ะค่ะเธอให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะที่เข้าไปในส่วนที่เกิดเหตุตั้งใจจะไปตัดย่าแล้วไปซ่อมรถไถจริงจริงก็เลยจ้างให้นายนราธิผู้ก่อเหตุอ่ะค่ะมาช่วยงานครับแต่พอไปถึงผู้ตายด่าเขาหยาบหยาบคลายคลายกล่าวหาว่าสามีของนางเหลือ

เห็นท่าไม่ดีนายนาราธิปพกปืนมาจริงๆนั่นแหละก็เอาปืนที่พกมายิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัดเป็นการป้องกันตัว ป้องกันตัวเพราะเด็กมันไม่ได้ไปทำร้ายเขานี่แล้วลูกเมียมันยืนอยู่ตรงนั้นเด็กแค่สองขวบกว่าเองสามขวบกว่าเอง แล้วถ้ามันเราไม่ยิงมันมันก็ต้องยิงเราตายหมด เพราะเรื่องที่มันเดินมาน่ะคือมันเป็นคนยิงก่อนแล้วสองนัด
ที่สามมันยังไม่ทันมันเราก็สวนก่อนคือการป้องกันตัวป้าอยากถามว่า เครื่องนอกปลาถ้าถนอมน่ะ ถึงถนอมจะไปหยิบหรืออะไรเนี่ยทำไมไม่แอบไปไว้บ้านมันมันเอาไปทำไมไว้บ้านกระท่อมของเรา ใช่ไหม แล้วมาหาว่าเจ้าของบ้านเขาเนี่ยไปขโมยของของมันในบ้านของเราได้ยังไง ในเมื่อของมันเอาของไปวางตรงนั้นและเจ้าของบ้านก็ไม่ได้อยู่ ทีนี้ค่ะทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะตำรวจสภ.ศรีราชาจังหวัด
ชลบุรีตำรวจบอกว่าก็ต้องตรวจสอบเรื่องของปลอกกระสุนปืนลูกซองตามคำให้การของผู้ก่อเหตุที่บอกว่าผู้ตายใช้ปืนลูกซองยิงใส่ก่อนนะคะ ก็ต้องไปหาดูหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะว่ามีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่บ้างไหม ตำรวจใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงกว่านะคะ ไม่เจอปลอกกระสุนปืนเครับ ลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยค่ะก็แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุเพราะผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพ ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการครอบ อืม ครับ